สำหรับอาการอาพาธของหลวงพ่อจรัญนะคะคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ได้ออกมาระบุว่าตอนนี้ยังต้องใช้เครื่องพยุงปอดและการพยุงหัวใจอยู่
แต่ว่าสามารถควบคุมภาวะเลือดออกและออกซิเจนในเลือดได้แล้วค่ะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ออกแถลงการถึงรายการออกแถลงการรายงานอาการอาพาธของพระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี
ด้วยอาการหอบเหนื่อยจากโรคปอดอักเสบ
ล่าสุดวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ คณะแพทย์ยังคงถวายเครื่องพยุงการทำงานของหัวใจและปอด
ถวายการรักษาทดแทนไตตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมง
ถวายเลือดและเกล็ดเลือดเนื่องจากมีเลือดออกในกระเพาะอาหาร
ซึ่งสามารถควบคุมภาวะเลือดออกได้แล้วรวมถึงระดับออกซิเจนในเลือดสูงขึ้น
หากมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคณะแพทย์จะแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะ